เวลาเกิดโจรชิงทองกลางห้างทีไรคุณผู้ชมฮะถ้าฟังข่าวทุกๆวันมักจะจับได้ทุกทีไป
ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่คิดอยากจะไปชิงทองในห้างเนี่ย
ทำไมยังจะทำอยู่ เพราะรู้อยู่ว่าตำรวจไทยเนี่ยเก่งมากจับโจรชิงทองเนี่ย ค่ะ
เกิดขึ้นอีกแล้วชิงทองกลางห้างที่ปฐุมธานีแล้วมันน่าตื่นเต้นเพราะว่าโจรเนี่ย
จับพนักงานร้านเป็นตัวประกันด้วยฮะ เนี่ย เนี่ยที่จับล็อกแขนจับ แขนอยู่แบบนี้นะ
มือขวามีปืนมือซ้ายจุงพนักงานมาด้วยแบบนี้เลยครับ เหตุเกิดสิบโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมฮะ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุน่าจะสัก สี่สิบห้าสิบ ปีก็เป็นหนุ่มใหญ่แล้วนะใส่เสื้อยืดคอปกสีเหลืองแบบนี้มาครับ
เป็นร้านห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาโลตัสคลองเจ็ดจังหวัดปทุมธานี
พนักงานร้านที่โดนจับเป็นตัวประกันเนี่ยชื่อคุณวัชรพงศ์อายุสามสิบสองปี
จากนั้นก็มาถึงหน้าร้านควักปืนออกมาแล้วก็จับแขนของเขาไว้ครับ
แล้วเอาปืนที่อยู่ในมือขวาเนี่ยทุบตู้โชว์ตู้โชว์ทองเนี่ย
บังคับให้พนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์หยิบมาหยิบสร้อยคอทองคำหนักสามบาทมา
เขาได้ไปสามเส้นจะกลับไหมจะกลับไหมไม่กลับครับ
หวนกลับมาบอกว่าเอามาอีกเอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทมาอีกสามเส้น
ได้ไปรอบแรกไม่พอ ไม่พอใจครับโลภครับอยากได้เพิ่ม
แล้วตอนนั้นพยายามดึงมือตัวคุณวัชรพงศ์ซึ่งเป็นพนักงานไปเนี่ย
เหมือนจะเอาไปเป็นตัวประกันเนี่ย แล้วภาพก็เป็นแบบนี้เลยครับ เออค่ะ
แต่เมื่อเดินไปก่อนถึงร้านมือถือจู่คนร้ายปล่อยเขาแล้วก็บอกว่ามึงวิ่งกลับไป
ครับได้เชิญตัวพนักงานในร้านทองทั้งหมดเนี่ยไปสอบสวนแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูภาพวงกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนี่เป็นร้านห้างทองเยาวราชกรุงเทพนะครับแต่เชื่อว่า
ไม่เกินสุดสัปดาห์นี้หรอก น่าจะจับได้นะฮะตำรวจไทย เก่งอยู่แล้วครับ เออ ค่ะ อ้อ